เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
เมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาจากเหตุคนร้าย
ลอบวางระเบิดชุดคุ้มครองครู
ทำให้อาสาสมัครรักษาดินแดนเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาหลวงไปวางที่หน้าหีบศพครับ
โดยที่วัดทรายขาวตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้นายสมนึกพรมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
พวงมาลาหลวงไปวางที่หน้าหีบศพสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน
พันลบศรีทองแก้วอายุ ยี่สิบหก ปี
เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลนาประดูก
ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
และทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้อันเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทาน
ได้แก่ให้แก่ครอบครัวอย่างความปราบปลื้ม
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ

เนื่องจากคนร้ายได้ลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่
ขณะขับขี่รถจักรยานดูแลความปลอดภัยครู
ซึ่งทำให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนพันลบ
ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ
ขณะเดียวกันในเฟซบุ๊กมณีนิดศรีทองแก้ว
ซึ่งเป็นแม่ของอศพันลบก็ได้มีการโพสต์ภาพ
แม่นอนเฝ้าหน้าโรงศพพร้อมกับข้อความสุดสะเทือนใจ
บอกว่าขอให้ลูกรับรู้ไว้ด้วย
ตั้งแต่วันที่ลูกจากไปแม่กับเมีย
และลูกในท้องของลูก
ก็ทำได้แค่นอนเฝ้าลูกรักของแม่ทุกคืน
นอนดูรูปของลูกที่ยิ้มให้ตลอดเวลา
กว่าจะถึงวันสุดท้ายที่เรานอนด้วยกัน
แม่รักลูกคิดถึงลูก
คิดถึงลูกของแม่ตลอดลมหายใจนะครับ